ตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีก็ยังไม่แจ้งข้อหากรณีที่มีนักเรียนสาวชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก กุเรื่องว่าถูกฉุดนะครับ
เพราะว่าจะต้องสอบสวนทุกฝ่ายให้ละเอียด
ขณะที่ทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่เข้าให้ปากคำเพิ่มเติม
ตำรวจได้เรียกครูหนุ่มสอนคอมพิวเตอร์ที่ขับรถไปรับเด็กนักเรียนหญิงชั้นม หก โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี
รวมถึงผู้ปกครองเด็กเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ
กรณีแจ้งความว่าถูกชายสามคนฉุดขึ้นรถ
แต่ว่าภายหลังตรวจสอบพบแท้จริงแล้วเป็นนักเรียนหญิง
เป็นฝ่ายขึ้นรถไปกับครูหนุ่มเอง
ตลอดทั้งวันทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้เข้าพบตำรวจ
เพียงครูที่ปรึกษาของนักเรียนหญิงเดินทางเข้าพบร้อยเวรเท่านั้น
พันธุ์ตำรวจเอกปัณพัฒน์เดชโชธพิสิทธิ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองธนบุรีบอกนะครับว่าต้องรอสอบปากคำให้ครบทุกฝ่าย
เพื่อหาข้อเท็จจริงก่อนเพราะว่าข้อมูลหลายส่วนไม่ตรงกัน
จากนั้นจึงจะตั้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายได้
สำหรับนักเรียนหญิงยังไม่ได้เรียกสอบสวนนะครับเพราะว่าเป็นเยาวชน
ต้องสอบสวนต่อหน้าสหวิชาชีพ
โดยเมื่อวานนี้ครูหนุ่มยอมรับว่าเป็นคนรับนักเรียนหญิงไปส่งโรงเรียนตามปกติ
ซึ่งทำแบบนี้มานานปีเสร็จแล้วเพราะว่าสนิทสนมกัน
จากการที่นักเรียนหญิงมาขอคำปรึกษาเรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิก
แต่ว่าไม่มีเรื่องชู้สาวแต่ว่าวันเกิดเหตุ
ตักเตือนเรื่องเล่นไลน์มากเกินไปจนเกิดการทะเลาะกัน
จากนั้นนักเรียนหญิงขอกลับบ้านเองจึงจอดรถให้
โดยที่ไม่รู้ว่านักเรียนหญิงโทรศัพท์ไปบอกผู้ปกครองว่าถูกฉุด

ขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนต้นสังกัดก็ได้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
และสั่งย้ายครูหนุ่มไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามแล้วครับ